เลขาธิการสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทย
นัดแรกในวันที่ห้ากันยายนนั้น
อาจจะต้องโยกย้ายสนามการแข่งขันในเกมเย่าที่สนามใกล้เคียงแทนสนามราชมังคลากีฬาสถาน เนื่องจากราชมังนั้นอยู่ในช่วงของปิดปรับปรุงเพื่อรองรับการแข่งขันฟุตบอล ยู ยี่สิบสาม ชิงแชมป์เอเชีย สองพันยี่สิบ รอบสุดท้ายที่
คาดว่าจะยังปรับปรุงไม่เสร็จนะครับ
ดังนั้นทางสมาคมจึงมีแผนที่จะใช้สนามต่างจังหวัดเป็นรังเย่า
ซึ่งในช่วงเวลานั้นต้องรอดูความเหมาะสมอีกครั้ง
ว่าสนามแห่งใดที่จะได้รับการรองรับ
ทีมชาติไทยนั้นจะได้เล่นในบ้านในปี สองพันสิบเก้า

ก็คือในเกมวันที่ห้ากันยายนและเกมวันที่สิบห้าตุลาคม
ก็คาดว่าจะเป็นนัดที่สามของทีมชาติไทยนะครับ
ก็คาดว่าไทยนั้นอาจจะได้อยู่ในโถที่สามของการจับสลาก
เดี๋ยวผลการจับสลากเป็นอย่างไรได้ติดตามกันนะครับ